กันด้วยเรื่องของงูซะหน่อยสงสัยอยากจะเรียนหนังสือแหมบอกกันดีก็ได้นะคะ
งูเขียวสี่ตัวเลื้อยเข้าไปนี่ค่ะคุณในชั้นวางหนังสือที่โรงเรียนแห่งนี้
ชื่อว่าโรงเรียนบ้านดิบมะพร้าวตำบลท่าไม้อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วเลื้อยเข้าไปในชั้นประถมศึกษาห้าเอาไปก่อนหนึ่งตัวเลขนะคะหลังจากนั้นแล้วค่ะ
ครูทำไงอะโอ้โหแทบช็อกค่ะ ครูต้องแจ้งกู้ภัยนะคะกู้ภัยไปถึงก็ต้องช่วยกันค้นหาแบบนี้
หลายตัวจ้ะหลายตัวจ้ะ แล้วช่วยกันจับใส่กระสอบแบบนี้ต้องรื้อลงมาแบบนี้นะคะต้องรื้อหมดแหละ
เพราะก็ไม่รู้ว่าไปแอบตรงไหนบ้างนะคะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่กู้ภัยจับแล้วนะ
งูเขียวไม่มีพิษใช่ไหมเออใช้มือเปล่าจับแบบนี้นะคะแต่ก็ดิ้นสู้ฟัดเหมือนกันค่ะ ใช่เอาเหรอ ก็น่ารักนะ
ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันค่ะสี่ตัวด้วยกันโอ้ต้องใช้เวลาในการจับแบบนี้แล้วมือซ้ายถืออะไรนั่น
ถืออะไรล่ะไลฟ์สดเหรอนะคะ กู้ภัยจับงูแล้วครูทำอะไรครูไลฟ์สดคุณ
ไลฟ์สดตลอดที่กู้ภัยจับงูแบบนี้ค่ะก็เป็นเหตุระทึกนะคะครูเองก็หวาดเสียวค่ะ
คุณครูกล้านรงสิรินโรธอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
เป็นครูประจำชั้นปห้าครูเนี่ยก็ต้องนำเด็กเนี่ยออกจากห้องไปก่อนนะคะ
เมื่องูมาฉันจะไปเด็กออกจากห้องไปทั้งหมดเลยเพราะเกรงว่าเดี๋ยวเออ
ถ้าเกิดว่าเขาจับงูเนี่ยอาจจะไม่สะดวกไงเด็กอยู่กันเยอะนะคะ
มีสี่ตัวนะ หนึ่งสองสาม มีสาม

เพราะว่าชั้นสองของห้องเรียนเนี่ย

อาจจะมาทางกิ่งไม้แล้วก็โผล่เข้ามา

ต่อกันอีกหนึ่งเรื่องหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะ

เพราะว่างูเขียวครับไปซุกอยู่ในรถจักรยานยนต์

จอดในหอพักอ้าวทะเบียนรถตามนั้นเลยนะฮะนะหอพักนี้อยู่ในหมู่สามตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองอ่างทอง
ตอนแรกกู้ภัยไปก็ฉีดน้ำไล่งูออกมาแต่งูมันไม่ยอมโผล่หัวมา
ทีนี้ก็เลยลองสตาร์ทรถเพื่อให้มันเกิดเสียงดังให้มีความร้อน
งูอาจจะตกใจออกมาก็ได้แต่ว่าก็ไม่เป็นผลครับมันก็ยังไม่ออกนะฮะ
สุดท้ายต้องยอมเสี่ยงครับขับรถที่มีงูเนี่ยไปร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ห่างจากหอพักประมาณหนึ่งกิโลให้ช่างช่วยถอดชิ้นส่วนออกมา
สุดท้ายไปเจอครับไปเจองูเขียวจับออกมาอย่างปลอดภัย
วัดความยาวได้ประมาณสักเมตรยี่สิบนะชาวบ้านก็ไปดู
อะขอดูทะเบียนรถจักรยานยนต์หน่อยสินะฮะ
ว่าทะเบียนอะไรจะได้เอาไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบนั่นเองนะครับ